มาดูที่พาดหัวข่าวต่อไปกับพาดหัวข่าวที่ว่าช้างป่าหิวโซบุกสวนผลไม้นะครับ
เจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นจังหวัดสุราธานีไปแนะนำให้ชาวบ้าน
เรื่องของการป้องกันไม่ให้ช้างป่าเข้าไปในพื้นที่การเกษตร
รวมทั้งบอกว่าขอให้ไม่ทำร้ายช้างนะครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้พบว่าช้างป่าลงไปกินพืชผลการเกษตรจนไม่กล้าไปกรีดยางกันแล้วครับ
ร่องรอยของบุญช้างจำนวนมากภายในสวนยางพาราของนายสุรินเกิดสบาย
อายุห้าสิบหกปีอยู่ริมถนนภายในหมู่บ้านไร่ออกหมู่ที่สิบสองตำบลช้างซ้าย
อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราชธานีครับ
ซึ่งเป็นเขตชุมชนที่ช้างป่าออกมาไกลที่สุดเท่าที่มีการตั้งชุมชนบ้านไร่ออกมาครับ
โดยจุดนี้ห่างจากภูเขาหมากรุกในเทือกเขาใต้ร่มเย็นกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
ปกติช้างป่าจะอยู่ที่บริเวณเขตสวนเกษตรที่ไม่มีบ้านคน
ห่างริมภูเขาไม่เกินห้ามร้อยเมตร
แต่ว่าครั้งนี้ช้างป่ามาไกลมากจนสร้างความเจ็บร้อนให้กับชาวบ้านครับ
ปลูกแซมในสวนยางพาราของนายสุรินเสียหายไปกว่ายี่สิบไร่
โดยพบว่าช้างชอบลองกองมากที่สุด
ทำให้ตั้งข้อสังเกตว่าอาหารบนป่าเริ่มไม่ถูกปากช้าง
และเริ่มติดใจผลไม้ที่ชาวบ้านปลูกไว้
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันป้องกันหรือว่าผลักดันไปครับ
เพราะชาวบ้านในสามหมู่บ้านของตำบลช้างซ้ายไม่ต่ำกว่าสามร้อยครัวเรือน
ใกล้จุดที่ช้างเดินหากินไม่กล้าไปกรีดยางพารา
เนื่องจากว่าช้างจะออกมาตอนประมาณห้าทุ่มและกลับไปเข้าป่านะครับในป่ามรกใกล้กับริมภูเขา
ด้านเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นเข้าไปตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็ทำได้เพียงแนะนำให้ชาวบ้านป้องกันไม่ให้ช้างเข้าพื้นที่ของตนเอง
และจะหาวิธีช่วยเหลือกันต่อไปครับ